ไม่จับมือจุ๊บไปถึงปุ๊บผู้ใหญ่นั่งอยู่แล้วแบบลงไปไหว้ย่อ
ได้ไหมอะ ก็เราเคารพอะ เออ ไม่แปลก ไม่แปลก นี่กำลังพูดถึงอะไรเนี่ย เออ
นี่กำลังพูดถึงข่าวต่อไปเลยดราม่าสนั่นโซเชียล
เอาจริงนะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ย
คือมันมีการจัดงานเดินวิ่งการกุศลที่ท้องสนามหลวง ครับ
แล้วให้ดูค่ะตอนที่บิ๊กโจ๊กไปถึงในงานเนี่ยมีคุณหญิงพจมานมีคุณอุ้งอิงอยู่
แล้วจังหวะนั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูภาพไปพร้อมกัน

แต่ตอนจังหวะที่บิ๊กโจ๊กไปทักทายมันกลายมาเป็นประเด็นดราม่า
เล่างานนี้ก่อนค่ะงานนี้เนี่ยชื่องานเต็มคือแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติ
เป็นโครงการของมูลนิธิไทยคม ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ จัดงานที่บริเวณท้องสนามหลวง

ไปเยอะเลยดอม คือเป็นเหมือนกับแบบเป็นคอรมอย่อมๆมีหลายคนเลยนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลคุณหมอชลน่านคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
แล้วมีรัฐมนตรีอีกหลายคนเมื่อกี้ที่ดอมบอกว่ามีอาจารย์ชัชชาติใช่แล้วในงานนี้ก็มีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร
หัวหน้าพักเพื่อไทยมีคุณหญิงพจมานดามาพงศ์รวมถึงสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมาร่วมงานหลายคนเลยค่ะ
ทีเนี้ยพอคนมาร่วมงานเห็นคุณหญิงพจมานปั๊บก็จะเข้าไปสวัสดีใช่ไหมรวมไปถึงบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ครับ
อันนี้ช็อตยืนยังไม่เท่าไหร่ ที่เป็นประเด็นน่ะคือตอนช็อตที่นั่งอยู่นั่งอยู่ในที่แรกคุณนุ้งอิงก็นั่งคุยกับคุณแม่อยู่
สักพักหนึ่งพอบิ๊กโจ๊กเห็นบิ๊กโจ๊กเห็นเนี่ยคือเข้าไปเข้าไปสวัสดีคุกเข่าไหว้ย่อด้วยความนอบน้อมแบบนี้
นี่แล้วก็เป็นจังหวะที่คุณอุ้งอิ๊งเหมือนกับจะลุกให้
ก็พยายามจะให้บิ๊กโจ๊กลุกขึ้น
ใช่นี่คือจะให้นั่งเก้าอี้ข้างคุณแม่
แต่บิ๊กโจ๊กเหมือนกับมาสวัสดีทักทายแล้วก็ออกไป

นิดนึงนะคุณผู้ชมสมมุติคุณผู้ชมมีผู้ใหญ่ที่เคารพอยู่
แล้วเขานั่งอยู่เนี่ยแล้วเราเป็นผู้น้อยกว่า

คืออย่าไปคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคุณหญิงพจมาน
ถ้าเป็นผม ผู้ใหญ่ที่อาวุโสกว่าเป็นใครก็ไม่รู้
ถ้านั่งอยู่แบบนี้ แล้วผมรู้จักเขาเนี่ย
แล้วผมจะเข้าไปทักเขาเนี่ยผมก็ต้องทำแบบนี้นะ
อันนี้คือจริงอย่าไปมองเรื่องการเมือง
เรื่องโอ้โหตำรวจซูฮกกับนักการเมือง

จะให้ผมทำแบบนี้เหรอ เป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่ให้หน่อยเนี่ย
นี่นี่ยังนั่งสูงนะนี่ยังนั่งสูง ใช่
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับคุณป้า มันก็ไม่ได้
อยู่แล้วแล้วอย่างหนึ่งคือเก้าอี้ประธาน
คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมเก้าอี้ประธานมันจะเป็นโซฟา

เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแล้วให้ทำไงอะ
บางคนก็จะบอกว่าหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
นี่เป็นถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
เป็นรองผบตรทำไมต้องคุกเข่าไหว้แบบนี้บางคนก็บอกว่าอยู่เป็น
แล้วต้องทำยังไงแล้วต้องทำยังไง ก็นั่นน่ะ

นี่แหละบางคนบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา
ก็คนนับถือกันมาก่อนนะคือคุณ พ่อของบิ๊กโจ๊กที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ใช่
คือดาบสวัยเคยเป็นคนขับรถของพลตำรวจโทเสมอ
ดามาพงศ์คุณพ่อของคุณหญิงพจมาน

เป็นมารยาททางสังคมปกติ

ลูกคุณหญิงพจมานนะ

ทำไมคิดกันเยอะจังอะ เออนะครับ

คืออย่าไปเอาแบบเรื่องการเมืองเอาไว้หัวซ้าย
เรื่องของอคติเอาไว้หัวขวา

การเข้าหามันก็ต้องแบบนี้เปล่า